ผมได้ผมขอเรียนว่าผมพิจารณาเรื่องนี้
โดยเคร่งครัดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญ
ว่าเราจะพิจารณาเรื่องนี้ด้วยเหตุด้วยผล
ด้วยการยึดถือว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก
ไม่เอาผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง

ง่ายๆคือผมไม่หวั่นไหวทั้งเสียงเชียร์และเสียงแช่ง
แต่จะพินาไปตามเหตุตามผลที่ควรจะเป็น
เมื่อผมได้พิจารณาด้วยหลักอย่างนี้แล้วนะครับ
ผมก็ขออนุญาตเรียนว่าผมยังไม่สามารถเห็นด้วยกับร่างทั้งหกฉบับ
โดยเพราะร่างที่แก้ไขมาตรา
เพื่อให้มีสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ส่วนร่างที่แก้ไขเป็นรายมาตรานั้นเนี่ยหลักการพอรับได้
แต่ว่าในรายละเอียดที่ขอแก้มาก็ยังทำใจให้รับไม่ได้

ต่อไปนี้คือเหตุผลที่ผมขออนุญาตนำเรียน
เพื่อประกอบการตัดสินใจของผมครับ
ประการแรกผมเห็นว่ารัฐมนูลนั้นเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศก็ตาม
แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตของพี่น้องประชาชนและของประเทศ
รัฐธรรมนูลไม่ใช่แก้วสารพัดนึกที่จะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้
รัฐธรรมนูญแก้ปัญหาความยากจนอดอยาก หิวโหย ความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรมไม่ได้
แก้ปัญหาการว่างงานไม่ได้ นะเพิ่มเงินในกระเป๋าประชาชนก็ไม่ได้
รัฐธรรมนูลแก้ไปปัญหาเรื่องความด้อยการศึกษา ไม่ได้
แก้ปัญหาความเจ็บป่วยไม่ได้ ยับยั้งโควิดก็ไม่ได้
รวมทั้งแก้ไขปัญหาอื่นๆอีกมากมายก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
เพราะงั้นผมคิดว่าอย่าไปคาดหวังมากนักกับรัฐมนูล
ว่าจะแก้ไขปัญหาให้กับเราทุกอย่างได้
เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ผ่านการประชามติมาด้วยคะแนนเสียง สิบหกจุดแปด ล้านคนแล้วเนี่ย
การจะแก้ไขหรือการจะลื้อให้มีสสรเพื่อตั้ง ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
ผมคิดว่าต้องกลับไปหาประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ประเด็นที่สามครับการกลับไปหาประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ตามแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปีห้าห้านั้นเนี่ย
จะต้องมีการทำประชามติถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ
เพื่อนสมาชิกได้พูดแล้วนะครับว่าสามครั้งคืออะไรบ้างนะครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกว่าจะให้แก้หรือไม่
เมื่อแก้แล้วก็ต้องไปถามประชามติอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อได้ประชามติมาแล้วมาร่างรัฐธรรมนูญ
ก็ต้องกลับไปถามว่าจะรับรัฐธรรมนูญหรือไม่สามครั้ง
ครั้งใช้เงิน หมื่นหกพัน ล้านนะครับ
ล้านเนี่ยซึ่งเป็นเงินที่สูงมาก
และเราไม่ควรจะเสียเวลาในช่วงที่เรามีปัญหามากมาย
มา เพื่อใช้เงิน ไปในการแก้รัฐธรรมนูญ
นอกจากนั้นแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังไม่สอดคล้อง

ซึ่งมีความแตกแยกขัดแย้งกันค่อนข้างมาก
ผมยังเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยตั้งสรเพื่อยกร่างขึ้นใหม่
ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ส่วนจะเกิดประโยชน์ต่อใครบ้างนั้นก็ผมไม่ทราบนะครับ
แล้วก็ประชาชนไม่ได้เดือดร้อนอะไรรำคาญกับรัฐมนูญฉบับนี้
ส่วนใครที่ทนไม่ได้กับรัฐมนูลฉบับนี้บ้าง

นะครับเพราะงั้นผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะ แก้ไขมาตราสองห้า
โดยการตั้งสรเพื่อยกร่างรัฐมนุนขึ้นมาใหม่
ส่วนประเด็นย่อย ในสี่ร่างนั้นเนี่ย

และบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องของการตัดอำนาจของสว.

ก็เข้าทำนองเดียวกับการไปแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งผ่านประชามติเช่นเดียวกันนะครับ

ในระบอบการปกครองประชาธิปไตยนั้น
เมื่อมีปัญหาเขาบอกให้กลับไปหาประชาชนครับ
นี่คือพื้นฐานของประชาธิปไตยระดับโลก
เวลานี้ต้องยอมรับก่อนว่า
การปกครองการบริหารโดยรัฐมนูลฉบับนี้มีปัญหา
ปัญหาที่สะท้อนออกมาโดยประชาชนเป็นเรือนแสน
มีปัญหาขนาดว่าพวกเราเจ็ดร้อยห้าสิบท่านเนี่ย

เขาจึงยื่นร่างรัฐธรรมนูลที่เป็นของเขาเองมายังสภาแล้ว
ซึ่งผมเรียกร้องให้ท่านประธานสภา บอกว่าใช้ข้อบังคับพิเศษ
ได้ยกเว้นข้อบังคับแล้วเร่งตรวจคุณสมบัติเสีย
ซึ่งถ้าผมเป็นประธานสภาผมตรวจสามวันเสร็จแล้ว
แล้วก็นำเข้ามาร่วมนี้ได้ซึ่งมีวิธีการ
แต่เอาละเมื่อเราไม่ได้ฟังเสียงประชาชนโดยตรง
ผมก็อยากจะกราบเรียนท่านว่า
ผมจะอภิปรายสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกมีง่ายๆฮะ
ถามว่าแก้สองห้าหกตามที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอได้ประโยชน์อะไร
ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ก็การแก้รัฐธรรมนูญนี้มันจะง่ายขึ้น
เพราะเราแก้แนวทางการแก้ไข ถ้าหากเราเลยไปถึงยอมรับกันว่าตั้งสสร.
จากประชาชน มันก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นก็คือให้ประชาชนมีส่วนในการมาร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเราก็ใช้รัฐมนูลฉบับนี้มาแล้ว เวลานี้
ประชาชนก็กำลังจะมาเพื่อเรียกร้องให้เราแก้ตามเขา
ตามเขาก็แปลว่าร่างของประชาชนอยู่ในมือท่านประธานแล้วเวลานี้
ก็แก้มากกว่าที่เราแก้กันแต่ว่าไม่แตกต่างกันมาก
ผมดูที่ร่างแล้วผมขอมาดูแล้วนะฮะ ท่านประธานครับ
สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือว่าเวลาร่างรัฐมนูลใหม่
เราจะได้ร่างรัฐมนูลที่เป็นประชาธิปไตยไงฮะเพราะว่าเราต้องยอมรับนะ
รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มีวิธีการร่างหลายคนพูดมาแล้ว
ก็มันไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละ มันสืบทอดอำนาจมาจากคนยึดอำนาจน่ะ
ก็ต้องยอมรับกันข้อนี้ท่านประธานก็ต้องยอมรับอยู่แล้ว
รู้กันอยู่แก่ใจทั้งหมดในสภานี้แล้ว รวมทั้งประชาชนด้วย
ถามว่าถ้าแก้รัฐมนูลฉบับเนี้ยมาตราสองหกสองห้าหกเนี่ย
แล้วจะได้อะไร ก็ได้รัฐมนุนที่มีมาตรฐานขึ้นไง
เป็นที่ยอมรับของโลกเป็นที่เทียบเคียงของประเทศอารยะ
มีบางคนพูดเมื่อกี้นี่ท่านก็พูดเลยไปถึงว่ารัฐมนูลแก้ปัญหาปากท้องประชาชนไม่ได้
ทำไมจะแก้ไม่ได้ก็รัฐมนูลเป็นคนกำหนดนายกรัฐมนตรี
เป็นคนกำหนดอะไรทุกอย่างในประเทศนี้เป็นกฎหมายสูงสุด เป็นคนทำให้ข้าราชการต้องปฏิบัติยังไง
ผู้นำเป็นยังไงใช้นโยบายยังไง รัฐธรรมนูญแก้ปัญหาประชาชนได้ทุกเรื่อง
ทั้งความเป็นอยู่ทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยที่ยอมรับทั่วโลก
เขาแก้ได้หมดเนี่ย โดยรัฐธรรมนูญไม่งั้นจะมาเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญทำไม
ทำให้รัฐธรรมนูลเราเป็นที่ยอมรับมากขึ้น เป็นที่ยอมรับของอารยะเทียบชั้น
จะยกระดับจากการเป็นประเทศด้อยพัฒนาทางการเมือง อันดับหนึ่ง
ยกระดับความเหลื่อมล้ำอันดับหนึ่งของโลก
ได้ทันทีเมื่อท่านมีรัฐมนูลที่เป็นประชาธิปไตย
แปดปีมานี้ โดยการปกครองของคณะยึดอำนาจ
ไม่มี ไม่ต้องพูดอีกมันซ้ำเพราะฉะนั้น
แก้รัฐมนูลมาตราสองห้าหกเป็นแนวทางที่ไปสู่รัฐธรรมนูลที่มีมาตรฐาน
เป็นที่ยอมรับของประชาชนเป็นข้อเรียกร้องของประชาชน